เราจะไปดูเรื่องราวที่สืบเนื่องจากคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่ห้าพฤศจิกายน
ค่ะนะฮะเดี๋ยวทุกผู้ชมไปดูภาพในงานชาปนกิจศพของสองแม่ลูกนี่นะ
แม่เนี่ยอายุสี่สิบแปดลูกเนี่ยเป็นลูกชายอายุสิบสี่ปีนะครับ
ถูกคนที่เป็นพ่อซึ่งมีอาการทางจิตประสาทแล้วก็ขาดยา
คลั่ง ก็ทุบศีรษะแล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ย มากองทับร่างสองคนแม่ลูกเอาไว้ในบ้านของตัวเองนี่แหละแล้วก็จุดไฟเผา
ตัวพ่อเนี่ยถูกจับควบคุมตัวไปแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ฮะมีพิธีชาปนกิจศพนะครับเป็นการชาปนกิจศพแบบกองฟอนแบบเรียบง่าย
ที่สุสานในพื้นที่หมู่สองตะบนคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ให้ทุกผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยไล่ไปนะครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวความลึกลับอาถรรพ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาคุยกันอยู่
เขาบอกว่าสองแม่ลูกที่ถูกพ่อแล้วก็คนที่เป็นสามีด้วย
ทำร้ายจนเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ยมันซ้ำรอยกับเมื่อสามสิบปีก่อนหรือเปล่า
ในที่ดินผืนเดียวกันแม้ว่าจะมีการสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ย
แต่ย้อนไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่ดินตรงนี้ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งตายทั้งกลม
แล้วสามีซึ่งก็คือพี่ชายของผู้ต้องหานี่แหละนะฮะ
เขาก็ทำใจไม่ได้ก็ลื้อบ้านทิ้งไปอยู่ที่อื่น
บ้านนี้เขาเลยมาสร้างขึ้นใหม่แทนนะครับ
ส่วนซ้ายมือเนี่ย ทางจอภาพของท่านเนี่ยนะครับ
นี่คือวันเกิดเหตุห้าพฤศจิกายนตอนสองทุ่ม นะครับ
บ้านหลังนี้นะครับบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
ในพื้นที่หมู่สองตะบนคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ค่ำวันนั้นเนี่ยนะฮะห้าพฤศจิกายนในพันวัยห้าสิบปีนะครับ
ซึ่งมีอาการทางจิตประสาทมานานหลายปี
เกิดอาการคลุมคลั่งประสาทหลอนเพราะว่าขาดยานะ
ขาดยาไม่กินยามานานสามเดือนกว่า
ค้อนทุบศีรษะนางอานนท์ ภรรยาวัยสี่สิบ
แบบที่เธอไม่ทันตั้งตัวจนหมดสติอยู่ในบ้าน
แล้วลูกชายวัยสิบสี่ปีเนี่ยเห็นเห็นพ่อทำกับแม่แบบนี้จะวิ่งหนีอยู่แล้ว
พ่อไปลากตัวเข้ามาแล้วก็ทุบจนหมดสติไปอีกคนนึง
แล้วใช้ผ้าห่มกับเสื้อผ้าในบ้าน
กองทับร่างลูกกับเมียไว้

แล้วก็สองแม่ลูกก็เสียชีวิตในกองเพลิง
ในพันธุ์เองตอนนั้นก็วิ่งออกมาจากบ้านเนี่ยคว้าจอบไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านที่พยายามจับตัวด้วยนะครับ
สุดท้ายก็ถูกจับจนได้ เขาสารภาพด้วยอาการทางจิตประสาทด้วยนะ
บอกว่าเนี่ยมีคนจะมาจับลูกจับเมียเขาจะมาทำร้ายเมียเขาเขาก็เลยต้องทำร้ายเมียก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่คือวันที่พาไปทำแผนชี้จุดประกอบคำรับสารภาพนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
อาการทางจิตประสาทก็ต้องไปไล่ตรวจสอบ ก็ต้องให้แพทย์ยืนยันว่ามีจริงหรือไม่อย่างไร
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องรักษาให้หายหายเสร็จแล้วก็ต้องมารับโทษต่อทำแผนไปแล้วนะครับ
ครอบครัวนี้เนี่ยนะครับในบ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะฮะก็คือในพันวัยห้าสิบปีนะครับที่เป็นผู้ต้องหา
นี่แผนผังครอบครัวนะครับนางอานนท์วัยสี่สิบแปดปีที่เป็นภรรยาซึ่งเสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็มีน้องเปล่าลูกชายคนเล็กอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตพร้อมแม่นะที่ถูกพ่อทำร้ายในค่ำวันเดียวกันกับแม่ที่ถูกพ่อทำร้ายนะครับ
มีลูกชายคนโตอายุยี่สิบสองตอนนี้บวชเป็นพระอยู่อยู่แถวบ้านนี่แหละนะฮะ
มาสามปีแล้วตั้งใจเอาดีทางธรรมทางนี้เลยนะครับ
แล้วก็ลูกชายคนกลางอายุสิบแปดปี ซึ่งลูกชายคนกลางบอกว่าวันเกิดเหตุนี่ก็โอ้โห รอดตายหวุดหวิดอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าบอกพ่อว่าเดี๋ยวจะพาหลานไปด้วยนะจะไปทำฟัน
พ่อให้เงินมาก็ไปทำฟันก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพวันชาปนกิจศพอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเป็นไปอย่างเรียบง่ายที่สุสานของหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สองตะบนคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ทางญาติญาติทางชาวบ้านก็นำศพของสองแม่ลูกในโรงศพเนี่ย
มาตั้งอยู่บนกองฟอนข้างกัน แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจ
นี่นะฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
นอกจากครอบครัวนอกจากญาติญาตินอกจากชาวบ้านแล้ว
ก็มีคุณครูกับเพื่อนของน้องเป่า
ที่เรียนอยู่ชั้นมสองด้วยกันเนี่ยมาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
พระที่ท่านเห็นเนี่ยฮะที่หลวงพี่เมื่อสักครู่นี้เอาจีวอนซับน้ำตาเนี่ย
ท่านผู้ชมคุณเขมสอน นี่คือพระลูกชายคนโตของบ้าน ค่ะ
ซึ่งก็เป็นพี่ชายของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
พระอดิเทพ ฉันทกโรนะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับ
เป็นทั้งลูกชายของผู้เสียชีวิตพี่ชายของผู้เสียชีวิต
และพระลูกชายของผู้ต้องหา ก็มาอยู่ที่พิธีชาปนกิจศพด้วย
ข้างโรงศพของแม่กับน้องชายก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ท่านก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วนี่ก็มีพิธีวางดอกไม้จันทร์นะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพสองแม่ลูกตามขั้นตอน
ก็เอาเป็นว่าทางคดีเนี่ยก็ถือว่าตำรวจก็จับผู้ต้องหาได้แล้วล่ะ

คนก่อเหตุส่วนเรื่องของการชาปนกิจศพ
ที่หมู่สองตะบนคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเนี่ย
เขาก็คุยคุยกันอยู่พูดพูดกันอยู่
บอกว่าเหตุสลดในครั้งนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์ของครอบครัวนี้หรือเปล่า
เพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยครอบครัวเนี้ย
เขาก็มีหญิงคนหนึ่งตายทั้งกลม ผู้หญิงคนนี้คือพี่สาวของในพันธุ์ ที่เป็นผู้ต้องหา นะฮะ
เดี๋ยวเราไล่ให้ฟังนะครับเพราะว่าวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่หมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ คุณนฤทธิ์หลังจากทราบข่าวเรื่องนี้
ที่เพื่อนบ้านเขาคุยกันญาติญาติเขาคุยกันเนี่ยนี่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นว่ายังอยู่ในสภาพเดิมทุกอย่างครับ หลังจากที่เกิดเหตุในวันนั้นนะครับ
ไฟไหม้ ยังไม่มีใครเข้ามาเก็บกวาดนะมาทำความสะอาดหรือว่ามาเคลียร์พื้นที่นะครับ
ยังอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะฮะ
รอบบ้านมีสายสินเอามาพันไว้รอบเลยนะฮะ เพราะคนในหมู่บ้านเนี่ยเชื่อว่า
ดวงวิญญาณของสองแม่ลูก อาจจะยังผูกติดอยู่กับบ้าน
อาจจะอยู่กับที่เกิดเหตุอาจจะยังไม่ได้ไปไหนก็ได้
คุณนฤทธิ์ได้คุยกับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านก็ตกใจแล้วก็ยังกลัวไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นคดีฆาตกรรมที่น่ากลัวมากที่สุดในพื้นที่ที่เคยเกิดขึ้นชาวบ้านบอก
แล้วชาวบ้านก็เลยพูดไปถึงเรื่องราวของที่ดินอาถรรพ์ตรงนี้ด้วย อืม
ที่คุณนฤทธิ์ยืนอยู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับที่ดินที่สร้างบ้านหลังเนี้ย
ชาวบ้านบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้หรือเปล่า
แล้วทำให้สองแม่ลูกต้องเสียชีวิต เรื่องราวตามที่ชาวบ้านเล่าให้เราฟังเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อสามสิบปีก่อนนะฮะที่ดินผืนนี้ครับที่ดินผืนนี้เนี่ยเคยมีบ้านนะฮะ
เป็นบ้านพี่สาวของในพันธุ์ผู้ก่อเหตุ ตอนนั้นเนี่ยเขาสร้างแล้วก็อยู่กับสามี
ก็คือ พี่เขยในพันธุ์นะฮะ แล้วก็ตั้งท้องนะ ค่ะ
พี่สาวในพันธุ์ตั้งท้องแล้วก็ตายทั้งกลมเสียชีวิตตอนกำลังคลอดลูก
สามี ก็เสียใจมากนะฮะทำใจไม่ได้อยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ
ก็เลยรื้อบ้านทิ้งแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น
ก็เหลือแต่ที่ดินเปล่า ในพันธุ์ก็เลยมาสร้างบ้านอยู่ในที่ดินตรงเนี้ย
ที่เคยเป็นบ้านของพี่สาวแล้วพี่สาวตายทั้งกลมไปเมื่อสามสิบปีก่อน
ก็อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็เกิดเหตุนี่แหละฮะในพันธุ์ก็คลุ้มคลั่ง
เอาค้อนทุบศีรษะลูกคนเล็กกับภรรยาแล้วก็ จุดไฟเผาจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกเออมันอาจจะเกิดอาถรรพ์ของพี่ดินหรือเปล่า
มาสร้างบ้านทับที่บ้านหลังเดิมที่ถูกลื้อไป
แล้วมันยังมีอาถรรพ์เกี่ยวกับความตายตรงนี้ติดอยู่หรือเปล่า
พี่สาวเขาใจของกลม แต่บ้านเขาอยู่ฮั่น

อืมอืม
นั้นเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิตยังไงที่บ้านเลยเหรอ
ที่บ้าน ไม่ได้ไปหา

ผู้หญิง อืมครับ

หลังจากนั้นนานไหมครับกว่า
ให้แบ่งกันพี่น้องกันแบ่งกันเงินสองสามหลังนั่นแหละ
นี่ตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็แน่นอนแล้วว่า
ผู้ต้องหาคนก่อเหตุนี่ก็คือ

ใช่เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ว่าทำไมเป็นเหตุบังเอิญหรืออย่างไร
ทำไมเกิดเรื่องสลดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้

ใช่ครับแต่ว่าเอาจริงก็คือ

แล้วไม่กินยามาสามเดือนกว่าก็เลยคลุมคลั่งนะครับ
นายบุญทัน อายุห้าสิบหกปี
เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกับหลังเกิดเหตุเลยครับ
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับตั้งแต่ค่ำวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ย
นี่นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ยอมรับว่ากลัว เพราะว่าสุนัขแถวบ้านเนี่ย
โดยเฉพาะตรงจุดที่อยู่ตรงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยมันเห่าหอนทุกคืนเห่าแบบเห่าหอนไม่หยุด
ก็เลยคิดว่าวิญญาณของสองแม่ลูกอาจจะยังวนเวียนอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิ์ไปที่วัดโพนสวรรค์ครับ
นี่ฮะนี่คือ พระลูกชาย พระพี่ชายที่อยู่ที่งานชาปนกิจศพเมื่อวานนี้
แล้วท่านก็ร้องไห้นะครับ พระอดิเทพหรือว่าหลวงพี่เต๋า
อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับลูกชายคนโตของผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนะครับ
พี่เต๋าบอกกับคุณนฤทธิ์ว่าวันที่เกิดเหตุนะคือค่ำห้าพฤศจิกายน
พอรู้ข่าวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่วัดนะแม้ว่าจะเป็นพระเนี่ย
แต่กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้จริงหัวใจเนี่ยมันแตกสลายไปเลยนะฮะ

วันเผาแม่กับน้องชายนี่ก็ร้องไห้นะครับ
เพราะชีวิตนี้คงไม่เหลือใครอีกแล้ว
พ่อก็ต้องติดคุกนะตอนนี้ก็ต้องใช้ธรรมะเนี่ยเข้าสู้กับความเสียใจตั้งสติกลับมาให้ได้
พระอดิเทพบอกกับเราว่าบวชเป็นพระได้สามพรรษาแล้วนะฮะคือสามปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ พอบวชมาก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับจนปีหน้าเนี่ยจะจบปริญญาตรีแล้ว
ปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต ก็ตั้งใจว่าจะเอาใบปริญญาเนี่ยมาเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่
แต่วันนี้ความฝันของท่านเนี่ยบอกว่าต้องสลายลงแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าพ่อคงทำไปเพราะป่วยนะ
แล้วก็มีอาการหลอนลักษณะเหมือนกับ มีความรักต่อแม่กับน้องชายมาก
คิดว่ามีใครจะมาพรากไปอะไรไปก็เลยลงมือทำร้ายซะเองอะไรประมาณอย่างนี้
ตามที่พ่อเนี่ยบอกกับตำรวจ
แกคงรักมั้งนะแกคงรักแกถึงได้ทำแบบนี้เพราะว่าแกกลัวนะ
แกกลัวว่าจะมีคนมาฆ่าลูกกับเมียแกแกก็เลยชิงฆ่าก่อนแล้วก็เผา
ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมที่อยากไม่อยากให้มันเกิดก็จะ
ไม่อยากให้มันเกิดนะไม่อยากให้มันเกิดแต่ทำไงได้มันเกิดขึ้นแล้ว
เราในฐานะที่เป็นลูกเราก็ต้องถึงแม้พ่อจะเป็นยังไง
ก็ยังรักยังเหมือนเดิม ครอบครัวนี้มีกันห้าคนนะฮะ
ก็เท่ากับว่าก็ยังเหลือน้องชายคนกลางของหลวงพี่เต๋าอีกคนนึงนะครับ
ซึ่งหลวงพี่เต๋าบอกว่าหลังเกิดเหตุตอนนี้ให้น้องชายคนกลางเนี่ย
ไปอยู่กับยายที่บ้านนะเพราะว่าไม่อยากให้เจอภาพความทรงจำที่โหดร้ายที่บ้านหลังเดิมอะ
แล้วบ้านหลังเดิมก็ยังอยู่ไม่ได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องว่าจะเป็นอาถรรพ์เกี่ยวกับที่ดินในอดีตหรือเปล่า
ที่ป้าเนี่ยเคยตายทั้งกลมเอาไว้แล้วก็มีความโกรธแค้นมาทำร้ายเอาชีวิตต่อต่อกันเนี่ย
หลวงพี่เต๋าบอกไม่จริงหรอก มันไม่ใช่หรอกนะฮะเพราะว่า ป้าเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัว
ป้าจะมาทำร้ายคนในครอบครัวกันเองทำไมนะหลวงพี่เต๋าไม่เชื่อนะครับ
หลังจากทำพิธีชาปนกิจศพแม่กับน้องชายเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้แล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะหลวงพี่เต๋ากับญาติญาติจะไปเก็บอัฐิ
แล้วก็เอาไปทำบุญทางศาสนากันต่อไปนะครับ